โพสต์หนึ่งค่ะท่านเห็นแล้วดิฉันว่าท่านต้องน้ำตาซึมอะ
ไปกอดเพื่อนพยาบาลด้วยกันที่ติดโควิดแล้วตั้งคันเจ็ดเดือน ครับ
สามีของพยาบาลที่ติดโควิดท่านนี้เพิ่งเสียชีวิตไป
เพื่อนพยาบาลต้องมาปลอบค่ะส่งกำลังใจทั้งหมดที่มีเนี่ย
ให้กับเพื่อนคนนี้ ท่านดูนะคะ นี่คือติดโควิด
เพราะปฏิบัติหน้าที่แล้วกลายเป็นว่าเอาไปติดสามีด้วย
สามีก็เสียชีวิตไปแล้ว สามีเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ
เพื่อนต้องมากอดแบบนี้โอ้โหมันสุดมันยากที่จะทำใจเหลือเกินนะคะ
ภาพภาพเดียวเชื่อไหมว่าคนที่ไปดูภาพนี้แล้วนะ
ในโซเชียลนะคะโอ้หลายคนบอกน้ำตาซึมเลยนี่ค่ะ
เอาต้นโพสต์ก่อนคุณผู้ชมต้นโพสต์นะคะ
คุณพยาบาลท่านหนึ่งโพสต์แบบนี้บอกว่ากอดนี้มาจากใจจริงนะ
เขาก็คือตัวพยาบาลที่โพสต์เนี่ยเขาอยากดึงความรู้สึกที่มันแย่ออกมาจากแกให้มันหมด
เขาอยากจะบอกกับแกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
เขาขอโทษจริงเขาพยายามทำทุกอย่างแล้ว
ต่อจากนี้ไปหากแกต้องรักษาตัว
ต้องคิดถึงลูกให้มากนะเพื่อนกินข้าวให้เยอะขึ้นด้วย
พักผ่อนให้เพียงพอห้ามหลับตื่นเข้าใจไหมรักนะ
ขอบคุณที่เข้มแข็งแฮชแท็กสัญญาว่าหันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอ
ถ้าต้องการความช่วยเหลือเขาจะอยู่ตรงนี้

ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเจ้าของโพสต์เนี่ยเราตามเจอแล้วนะคะ
คือตอนที่เราพยายามโทรสอบถามเนี่ยท่านพยาบาลคนนี้กำลังอยู่ในช่วงเข้าเวร
ช่วยผู้ป่วยโควิดอยู่ก็เลยไม่สะดวกรับสาย
จะรับสายเราก็เกือบเที่ยงคืนแล้วก็คือช่วงจะออกเวรพอดี
ค่ะ คุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณกัลยารัตน์เปรมฤดีชัยศักดิ์นะคะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
บอกกับเราบอกว่า คนไข้ที่เธอสวมกอดน่ะ
เป็นเพื่อนที่เรียนวิชาชีพพยาบาลมาด้วยกันตลอดสี่ปี
แล้วมาทำงานที่เดียวกันด้วย
พยาบาลคนนั้นกำลังตั้งคันได้เจ็ดเดือน
แล้วต้องมาเสียสามีอันเป็นที่รักไปด้วยโควิดสิบเก้า
คือวันแรกคุณผู้ชมที่ทางโรงพยาบาลรับทั้งสองคนเนี่ย
เข้ามารักษาเป็นวันที่ตรงกับเธอเข้าเวรพอดี

ต่อมาวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเกือบเที่ยงคืนแล้ว
มารับเวรต่อแล้วปรากฏว่าอาการของฝ่ายชายอะค่ะ
สุดหนักสุดถึงขั้นว่าต้องใส่เครื่องท่อช่วยหายใจ
แล้วสุดท้ายฝ่ายสามีเสียชีวิตนะคะ
คือสามีภรรยาเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วยกัน
แต่รักษาคนละห้องกัน ฝ่ายชายเสียชีวิตขณะที่ฝ่ายหญิงอยู่อีกห้องหนึ่ง ครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยคือตัวเองก็ติดโควิดนะคะแต่ถามอาการของฝ่ายชายตลอด
ถามอาการของสามีตลอดด้วยความเป็นห่วงค่ะ
สุดท้ายตอนที่รู้ว่าสามีของเพื่อนเสียชีวิตเข้ามาเลยค่ะ
ไม่รีรอและรอรีเข้ามากอดเพื่อนแบบนี้ค่ะ
มันไม่น่าเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความอัดอั้นตันใจด้วยแบบหลายความรู้สึกอะค่ะ
พี่ทั้งความรู้สึกเป็นห่วง ห่วงเพื่อนห่วงหลานห่วงทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะค่ะ
คือแบบเลยทำได้แค่แบบรีบใส่ชุดแล้วก็เข้าไป กอดเพื่อนนะคะอืม
อยากอยู่ตรงนั้นอยากอยู่ตรงนั้นกับเพื่อน ไม่อยากให้เพื่อนต้องอยู่คนเดียว
ไม่อยากให้เพื่อนต้องคิดมาก คุณกัลยารัตน์บอกว่าคือตอนนี้เนี่ย
อาการของเพื่อนเนี่ยคือเรื่องโควิดเนี่ยภาพรวมดีขึ้นค่ะ
แต่สภาพจิตใจแย่มากสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
แล้วตอนนี้คือกลายเป็นว่านอนไม่หลับนะครับ
กลัวว่าร่างกายจะซุดลงไปอีกนะคะคุณกัลยารัฐบอกว่า
คือเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่อะไรนะคะแต่สิ่งที่ทำเนี่ย
ด้วยความบริสุทธิ์ใจคือเป็นห่วงเพื่อนจริง
คือเป็นเพื่อนสนิทด้วยอะค่ะกลัวว่าสภาพจิตใจที่แย่เนี่ย
เดี๋ยวจะทำให้ร่างกายสุดไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ให้กำลังใจนะคะครับให้กำลังใจจริงจริงค่ะอืม